ส่วนความคืบหน้าคดีน่าสลดนะคะที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
แหบเป็นผู้ต้องหาข่มขืนเด็กอายุแปดขวบนะคะข่มขืนและหลังจากนั้นฆ่า
ตำรวจควบคุมตัวได้นะคะเมื่อวานนี้พยายามจะนำตัวไปทำแผน
แต่ว่าไม่ได้จริงค่ะชาวบ้านก็ไปรอ
ตำรวจก็กลัวจะมีการรุมประชาธรรมกันเกิดขึ้นนะคะ
ก็เลยมีการจำลองเหตุการณ์ในห้องขังนั่นแหละและหลังจากนั้นนำตัวไปฝากขังต่อสารเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งในแหบยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าก่อเหตุคนเดียวนะคะ
ไปดูช่วงที่นักข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาค่ะ
พี่เขารับว่าทำคนเดียวไหม
ที่ต้องเน้นย้ำว่าถามว่าทำคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าก่อนที่ในแหบจะไปก่อเหตุเขาดื่มเหล้า
และเป็นลักษณะดื่มเหล้ากับเพื่อนคนอื่นเนี่ยนะคะ
ก็เลยอยากจะทราบว่าสรุปแล้วเขาทำคนเดียวหรือว่าเพื่อนชักจูงไปทำ
ทำร่วมกับเพื่อนหรือว่าอย่างไรนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสภ.ปักธงชัย
ควบคุมตัวในแหบค่ะ
ผู้ต้องหาในคดีฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัยแปดขวบ
ในพื้นที่ปักทงชัยออกจากห้องคุมขังไปฝากขังที่ศาลนะคะ
หลังสอบปากคำอย่างละเอียดและมีการจำลองเหตุการณ์
ภายในห้องสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อประกอบสำนวนคดี
โดยไม่ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ
เกรงว่าจะมีการรุมประชาธรรมจากชาวบ้านนะคะ
หน้าของในแหบค่ะเรียบเฉยแต่สายตาแข็งกล้าว
ซึ่งตลอดทั้งคืนยังคงไม่มีญาติมาเยี่ยมที่ห้องขังนะคะ
นอกจากนี้ยืนยันกับทีมข่าวว่าลงมือก่อเหตุคนเดียว
คดีนี้พนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานบุคคลทั้งหมดหกปาก
โดยเฉพาะเพื่อนที่ร่วมวงเล่าค่ะ
ยังไม่พบว่ามีการเชื่อมโยงการกระทำในการร่วมกันทำความผิดนะคะ
และสามารถรวบรวมหลักฐานอื่นเกือบครบแล้ว
รอเพียงผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เอามาประกอบสำนวนคดีอย่างรัดกุมค่ะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา สี่ ข้อกล่าวหากับนายแหบนะคะ
พรากผู้เยาว์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
อนาจารย์เด็กกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ค้านการประกันตัวทั้งหมดนะคะ
และจะส่งสำนวนคดีให้อัยการพิจารณาก่อนส่งฟ้องศาลภายในสัปดาห์หน้าค่ะ
ย่าของในแหบนะคะ วันนี้เดินจากบ้านของตัวเองค่ะ
ไปที่บ้านของเด็กหญิงแปดขวบนะคะเพราะว่ามีพิธีศพนะคะ
ขอขมาศพแทนหลานชายค่ะแม้ว่าจะเดินไม่ค่อยสะดวกอายุมากแล้ว
แต่ก็ไปนะคะมีความตั้งใจที่จะไปขอขมาศพนะคะฟังเสียงคุณยายค่ะ บ่มีหยังผิดใจกันดอกคุณยายจะฝากบอกแทนหลานก็บอกจังไดก็ได้ครับ
ฝากขอโทษแทนหลาน ทั้งพอ ผู้เสียชีวิตไปก็ หลานเอ้ย ไปเกิดบนห่างบนมีเด้อลูกเด้อ เฮ็ดบุญมาเพียงนี้ เออก็ไม่อยากไปหรอกเนาะ
หลังจากที่ย่าของในแหบค่ะขอขมาศพเด็กแล้วเนี่ยนะคะ
ได้ไปพูดคุยกับพ่อและแม่ของเด็กด้วยค่ะ
ไปขอโทษแทนหลานชายที่ลงมือก่อเหตุ
ซึ่งพ่อของเด็กหญิงแปดขวบเองนะคะ

ที่เกิดขึ้นแต่ก็รู้สึกดีขึ้น
ครอบครัวของในแหบมาจุดทูปขอขมาศพลูกสาว
ตอนนี้ไม่ติดใจอะไรค่ะฟังเสียงพ่อค่ะ เพราะว่าเขากูก็กินบ่ได้กูได้ยินอันนี้ละกูก็กินบ่ลง กินเทละนิดเทละน้อย อยากมาอยู่ดอก พ่อบอกให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วครับ ถึงขั้นตอนแบบ เจ้าหน้าที่เขา จัดการครับ ดีใจที่
ศพของเด็กหญิงวัยแปดขวบนะคะ
ครอบครัวตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
และจะมีกำหนดไปประกอบพิธีชาปนกิจ
วันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ